อุดรธานีนะคะ เมื่อกี้เหตุว่าโหด นี่เป็นเหตุการณ์ที่ก็ต้องให้ชวนฉงนสงสัย
ว่าเหตุการณ์นี้หลังจากมีคนไปพบศพของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ หกสิบ ปีแล้ว
เสียชีวิตแบบยังไม่รู้สาเหตุอยู่ในห้องเช่า แต่มันมีกล้องวงจรปิดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ที่มีการเปิดเผยบันทึกภาพเอาไว้ได้ว่ามีเพื่อนชายคนสนิทในวันนั้นรับตัวผู้เสียชีวิตเข้ามา
มาด้วยกันเข้าไปที่ห้องออกไปข้างนอกอีกรอบแล้วกลับมาอีกรอบจนกระทั่งผู้ชายในคลิปกล้องวงจรปิดนั้นออกไปคนเดียวค่ะ
หลังจากมีคนไปพบศพของนางยุพินน้อยนินอายุ หกสิบ ปี อยู่ในห้องเช่าซึ่งเป็นห้องเช่าปูนชั้นเดียว ที่ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองที่อุดรธานีนะคะ
ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีก็เข้าไปตรวจสอบเหตุนี้ ไปเจอกับผู้เสียชีวิตโดยสภาพเนี่ยนอนหงายนะคะคุณผู้ชม สภาพนอนหงายขึ้นอืดอยู่บนที่นอน สวมเสื้อลายสก๊อตกางเกงขาสั้นสีเทา
มีการพบศพนะคะของนางยุพินเนี่ยเมื่อวานนี้ในห้องเบื้องต้นมีการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสัก สองสาม วันค่ะ มีการส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการตายที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ว่าไปตรวจดูกล้องวงจรปิดหน้าห้องเช่าค่ะ ปรากฏว่ามีภาพ ภาพของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมตอนหนึ่งทุ่มตรง
ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนคนตายเข้ามาที่ห้องเช่า นี่เข้ามาแล้ว ภาพนี้มาด้วยกันนะคะ น่าจะรู้จักกัน
เพราะผู้เสียชีวิตซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาหลังจากนั้นขี่รถซ้อนกันออกไป แล้วขี่ซ้อนท้ายกันกลับเข้ามาอีกหนึ่งครั้ง
ตอนนี้รอบที่สองที่กลับเข้ามาอยู่กันยาวจนกระทั่งถึงรุ่งสางนะคะของช่วงเช้าวันถัดมาสี่นาฬิกาหรือตีสี่
ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
รอบนี้ขี่รถออกไปเพียงลำพังคนเดียวค่ะ
ไปดูที่ห้องพักที่เกิดเหตุ
ห้องพักตรงนี้เป็นเลขที่ สี่เจ็ดศูนย์

จะเต็มไปได้ไปด้วยห้องเช่าติดติดกันแบบนี้ ครับ
ซึ่งแน่นอนแหละว่าคนที่จะอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องรู้จักมักจีกันมักคุ้นกัน
เพราะถือว่าเป็นเพื่อนบ้านด้วยกันนะคะ
แต่ตอนที่คุณภูริทักษ์ของเราไปถึง
หลายคนนะคะที่เป็นผู้พักอาศัยไม่ได้อยู่ค่ะ
ก็บางคนก็ไปต่างจังหวัดบ้างไปทำงานบ้าง
แต่มีแม่ค้าขายไก่ย่างค่ะอยู่ที่ห้องสุดท้ายพักอาศัยอยู่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข้าวของที่กองอยู่หน้าห้องตรงนี้
บอกว่าเป็นของของผู้ตาย ถูกยกออกมากองไว้หน้าห้อง
แต่ไม่ได้มีใครมาเก็บข้าวของออกไปนะคะ
ตัวผู้เสียชีวิตนางยุพินเนี่ยมีลูกสาวคนเดียวค่ะ
อยู่ที่ต่างประเทศทำงานที่ต่างประเทศนั่นเอง
ทีมข่าวเราไปสังเกตเห็นเห็นกระดาษ
กระดาษที่มีการจดเนื้อเพลงที่ผู้ตายมักจะร้องเป็นประจำ
คุณผู้ชมลองดู นี่คือเพลงนั่งกอดเข่าให้
และยังมีไมโครโฟนด้วย ถูกนำออกมากองวางไว้กับข้าวของอื่นๆ ครับ
ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้หน้าห้อง ทีมข่าวของเราก็เกิดความสงสัยแหละนะคะ
ก็เลยไปพูดคุยถามกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ข้างห้องกันนั่นแหละ
ก็อยู่ข้างห้องของนางยุพินคนตายเพื่อนบ้านเล่าแบบนี้
ปกติแล้วคนตายนางยุพินน่ะอยู่ในห้องคนเดียว ไม่เคยเห็นสุงสิงกับใครนะ
ไม่ได้ทำงานด้วยเพราะที่รู้มาลูกสาวได้ทำงานอยู่ต่างประเทศ
แล้วจะส่งเงินมาให้ใช้ ส่วนเพื่อนผู้ชายที่บอกว่าเห็นในกล้อง
ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครเพราะเอาจริงๆก็ไม่เคยเห็นสักที
ปกติแล้วตอนกลางวันนางยุพินคนตายเนี่ยจะนอน ครับ
ส่วนกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยนอนแต่จะชอบร้องเพลงคาราโอเกะ เป็นเหตุที่เราเห็น
ไมโครโฟนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะแล้วมีจดหมายที่เขียนเนื้อเพลง
คือเขามักจะร้องคาราโอเกะตลอด แล้วอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะ
คนตายชอบร้องคาราโอเกะแล้วเอาที่อุดหูอุดหูเอาไว้
แล้วก็ร้องเพลงเป็นประจำแบบนี้ทุกวันถามว่าแล้วเพื่อนบ้านรำคาญไหม
ไม่ได้มีใครรำคาญเพราะทุกคนก็เคยชินละนะคะ
ทีนี้มันมีอยู่ว่าเอ๊ะทำไมหลายวันนี้เสียงเพลงไม่มี
แปลกกว่าทุกวัน ตัวเพื่อนบ้านรายนี้บอกว่าไม่เอะใจนะ
เพราะว่าก็ต้องออกไปทำงานจนกระทั่งนะคะ
เขามาบอกว่าเอ้า ผู้ตายเนี่ยนางยุพินตายอยู่ในห้องค่ะ
เปิดเพลงร้องคนเดียวแล้วล่ะ ร้องคนเดียวเรา ดังอยู่บ่
ดังแล้วเอาแนวอุดหูเลย ต้องเอาแนวอุดหูไว้
เราเอาแนวอุดหูไว้เราก็ร้องคนเดียวแล้ว เอ้า
อืมถามถึงเรื่องชายคนที่เห็นในกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านบอกก็ไม่รู้นะ
ครับ อ่าทีนี้ทางด้านของคนขายไก่ปิ้งคนหนึ่ง
ชื่อนายประเวทเขาเล่าแบบนี้นะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคนเช่าห้องที่เนี่ยจริงรู้กันดีเอาพูดเหมือนกันเลยกับเพื่อนบ้านคนนี้เลยอะ
บอกว่ากลางวันน่ะนางยุพินน่ะชอบนอนส่วนกลางคืนร้องคาราโอเกะพูดเหมือนกันนะคะพูดตรงกัน
และไม่นานมานี้เห็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ปีเข้าออกที่ห้องของนางยุพิน สามถึงสี่ ครั้ง
แต่ตัวเขาไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งเขาบอกว่าคืนก่อนที่จะไปเจอศพของนางยุพิน
มันมีเสียงคุณคิง เสียงหมาหอนแบบโหยหวน ดังตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสาม อืม
คือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะแกจะร้องเพลงทั้งคืนเลย

ก่อนหน้านั้นแกร้องทั้งคืนไหมหรือไม่ทั้งคืน

คือเมื่อคืนนี้มีเสียงหมาเห่าหมาหอนแล้วก็หมาวิ่ง
เหมือนจะมีคนเข้ามาอย่างนี้นะครับ
ก็เลยลุกดูแล้วก็เงียบไปครับผม
คุณผู้ชมคุณคิงคะ เอาข้อมูลให้ครบรอบด้าน ครับ
ไปคุยกับคนที่ไปเจอศพนางยุพินด้วย
เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าตัวนางยุพินเนี่ยนะคะ
เขามาเช่าห้องที่นี่อยู่ได้ประมาณสองปีแล้ว
ตัวเธอบอกเธอเป็นคนที่สนิทกันนะ
เอาจริงๆไปมาหาสู่แล้วก็ชวนกันกินข้าวประจำแหละ
แต่ช่วงหลังๆใช่มีผู้ชายนะอายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใครและผู้ชายเขาทำงานอะไร

มาคอยรับส่ง สามถึงสี่ ครั้ง
เธอบอกวันนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเจอว่าผู้ตายเสียชีวิตในห้อง
เธอก็ทำเหมือนปกติก็ไปชวนมากินข้าว
เห็นประตูหน้าห้องมันล็อกจากข้างใน
ก็สงสัยเอาเรียกทำไมไม่ออกมา
ก็เลยชวนเพื่อนงัดห้องเข้าไปแล้วเจอเป็นศพเลยค่ะ
เห็นแกไปก็เลยเดินมาปลุกแกแกไม่ตื่นก็เลยมาปรึกษาเพื่อนข้างห้องก็เลยว่าลองเปิดดู ประตูล็อกไหม ประตูล็อกล็อกฝั่งไหน ไม่ล็อกล็อกประตูนี้ ล็อกค่ะ ล็อกข้างในอะ
ล็อกประตูหลัง ล็อกประตูนี้ค่ะข้างหน้า อ่าแล้วเราเข้าทางทางไหน

ชายที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิดหน้าห้องเช่า
คือตอนนี้ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ
ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เขานะคะแต่เพียงแต่ว่า
มันมีภาพว่าเขาน่าจะเป็นบุคคลที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายหรือไม่
ตามที่ปรากฏในกล้อง ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตัวเขาด้วยนะคะ
ก็บอกว่าคือในที่เกิดเหตุมันไม่มีร่องรอยของการรื้อค้นอะไรเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวผู้ชายคนที่ปรากฏในกล้องนี่แหละค่ะ

ส่วนความคืบหน้าผลการตรวจนิติเวชเบื้องต้น
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะของนางยุพิน
หรือไม่มีบาดแผลที่จะทำให้เสียชีวิตได้
คาดว่าเธออาจมีโรคประจำตัวแต่ไม่ได้ไปหาหมอเพื่อทำการรักษา
แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะกำเริบนะคะ
แล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครพบเห็นหรือช่วยเหลือได้เลยทำให้เสียชีวิต
หรืออาจจะมีอาการวูบหรือหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันก็ได้
กว่าเพื่อนบ้านจะมาเจอก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนศพนางยุพินตอนนี้ต้องรอให้ลูกสาวค่ะที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ย
ติดต่อขอรับศพเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ